มีหนุ่มเชียงดาวคนหนึ่งเขาขับรถจะขึ้นดอยกลับบ้านพัก
แต่ว่าระหว่างทางที่เดินทางกลับปรากฏมีคนร้าย
ซุ่มยิงจนเขาเสียชีวิตเลยนะคะซึ่งเบื้องต้นตำรวจก็ตั้งประเด็น
ว่าน่าจะมีอยู่สองประเด็นหลักค่ะอาจจะเป็นเรื่องปัญหาส่วนตัว
รวมทั้งความขัดแย้งเรื่องธุรกิจด้วยตำรวจสภเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่
มาตรวจสอบบริเวณถนนหมู่สิบสองตะบนแม่นะหลังรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกันตายค่ะ
ที่เกิดเหตุเป็นถนนทางขึ้นเขาในป่าพบศพชายสภาพศพก็คือนั่งอยู่ที่เบาะคนขับในรถกระบะ
ยี่ห้อโตโยต้าสีเทาหมายเลขทะเบียนพอพึ่งยอยักษ์สามสี่สองสามเชียงใหม่
ทราบชื่อผู้ตายนะคะก็คือนายเจริญผลเริงมัยอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวตำบลแม่นะ มีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซองยาวที่ใบหน้าและลำตัวหลายนัดเลยค่ะ
ในที่เกิดเหตุยังไปพบหัวกระสุนอีกห้าหัวและปลอกกระสุนลูกซองสี่ปลอก
จึงได้เก็บไว้เป็นหลักฐาน จากการสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ตายขับรถกลับมาจากทำธุระในตัวอำเภอเชียงดาว
และกำลังขับรถขึ้นดอยเพื่อกลับบ้านพักแล้วก็มีคนร้ายที่คิดว่าไม่น่าจะต่ำกว่าสองคนเนี่ย
ซุ่มอยู่ข้างทางใช้อาวุธปืนลูกซองระดมยิงใส่รถผู้ตายทำให้เสียชีวิตคาที่นะคะ
เบื้องต้นก็คาดว่าปมสังหารเนี่ยมาจากปัญหาเรื่องส่วนตัว รวมทั้งอาจจะขัดแย้งเรื่องธุรกิจบางอย่างที่ไม่สามารถเปิดเผยได้
ตอนนี้ตำรวจก็อยู่ระหว่างสอบสวนขยายผลนะคะจะได้ติดตามตัวคนร้ายมา
แต่ทีนี้จากการตรวจสอบของทางตำรวจเนี่ยนะคะพลตำรวจตรีพิเชษเจียรนันตสิน
ของจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยบอกว่าหลังจาก
เหตุการณ์นี้แล้วเนี่ย ตำรวจชุดสืบสวนก็ได้รับข้อมูลบอกว่า
ตัวผู้ตายมีเรื่องไปทะเลาะเบาะแว้งกับชาวบ้านหลายคนในพื้นที่หมู่บ้าน
เพราะว่าพฤติกรรมผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นคนพูดจาเสียงดังอารมณ์ฉุนเฉียว
และมีเรื่องหลายครั้งมากนะคะนอกจากนี้ผู้ตายยังขัดแย้งกับชาวบ้านหลายคน
มีการไปเชื่อมโยงด้วยว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเหตุวันที่ สิบแปด กันยายน
ที่ผู้ตายนั้นไปยิงนายสิทธิชัยแซ่ลีอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นชนเผ่ามงที่ตำบลแม่นะ
อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เสียชีวิตเมื่อช่วงกลางปีด้วยเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวข้องกันหรือเปล่าซึ่งเขาบอกว่าในเรื่องคดีนี้เนี่ย

ทางพนักงานสอบสวนสพเชียงดาวได้ออกหมายจับผู้ตายเอาไว้
และผู้ตายเนี่ยยังอยู่ระหว่างหลบหนีด้วย
แต่ก็ยังไม่ฟันทงนะคะว่าการเสียชีวิตครั้งนี้
มันเกิดจากคดีค้างเก่าอันนี้หรือไม่
ประเด็นหลักที่ตั้งเอาไว้ก็เลย
จะแตกออกมาเป็นเรื่องของยาเสพติดด้วย

แล้วก็ความประพฤติของเขาเองคือความขัดแย้งส่วนตัวนั่นเองนะคะ
ข้อมูลตอนนี้ก็เลยยังชี้ชัดไม่ได้
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือมีเรื่องกับหลายคนมาก
แล้วก็มีการพยายามนำอาวุธปืนมาทำร้ายชาวบ้านด้วย
แล้วก็ถูกชาวบ้านจับตัวเอาไว้ได้
ซึ่งเหตุการณ์อันนั้นที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ย
ก็ทำให้ผู้ตายต้องติดคุกประมาณหนึ่งปีเศษ
ก่อนจะเพิ่งพ้นโทษออกมาได้ สี่ถึงห้า เดือน

ตำรวจยังไม่สามารถยืนยันว่าเป็นปืนชนิดไหน
เดี๋ยวยังไงต้องมีการสอบสวนเชิงลึกอีกทีนึงจะได้ชี้ชัดแล้วก็เขาเรียกตัดประเด็นที่ไม่เกี่ยวข้องทิ้งไปได้